เคยได้ยินคำว่าหมากผีผวนไหมครับ
ยวอยู่ในพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับคุณผู้ชมบอกว่า

ตอนนี้นะครับกำลังออกลูกกันเลยทีเดียวนะฮะ

ผมเพิ่งเคยได้เจออีกรอบหนึ่งครับข่าวนี้แหละฮะ
นี่ครับหน้าตาของผลไม้ป่าที่แปลกชื่อแปลกเลยนะครับ
หมากผีผวนนะครับนี่แหละครับ
กองอยู่ตรงนี้แหละฮะผลไม้ที่มีลักษณะกลมรีเป็นรูปไข่
เต็มที่จะมีสีแดงสดคล้ายลูกตำลึง
ซึ่งแต่ละช่อจะมีจำนวน สี่ถึงยี่สิบ ผลนะครับ
ส่วนเนื้อข้างในผลจะมีสีขาวนุ่นขาวขุ่นนะครับ
หุ้มเม็ดในสีดำไว้นะครับในช่วงนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านโดนแบน
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์จะนำหมากผีผวนมาวางขายเป็นจำนวนมาก
เขาจะขายริมถนนใช่ไหม ใช่ริมถนนนะครับ
สิ้นทางไปรัฐนบุรีบ้านคุณครอบก็มีนะครับตรงนี้ผมเคยไป
ว่างจากการทำนาก็จะเข้าป่าไปเก็บหมากผีพวน
ที่ออกผลดกเพียงปีละครั้งเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้น
จึงกลายเป็นผลไม้นะครับเป็นผลไม้ป่าหายาก
และเป็นที่ต้องการของคนชื่นชอบผลไม้รสชาติเปรี้ยวอมหวานนี้ด้วย

รสชาติเปรี้ยวหวานบางต้นเขาก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวานบางต้นก็จะหวานแล้วแต่ผลเล็กผลใหญ่ถ้าผลใหญ่อย่างนี้เขาก็จะออกรสหวานเลยเขาจะขึ้นตามธรรมชาติขึ้นตามธรรมชาติตามธรรมชาติขึ้นมันจะมีมันเป็นต้นมันเป็นทะวันต้นธรรมชาติไอ้ลูกใหญ่อย่างนี้เขาก็จะเป็นออกรสหวานไปถ้าอย่างงี้อย่างงี้เขาก็จะออกรสเปรี้ยว
เป่งน่ากินมากนะพี่ทิ เป้ มันต้องเอาไปอะไรโอ้ ยเจอกันเนี่ยครับสะดุดตาทันทีเลยครับ
จิ้มพริกเกลือหน่อยนะ เออคุณแต่เขาก็มีประโยชน์นะ
เขาบอกว่าทั้งแก่นแล้วก็รากมันไปต้มดื่ม

ส่วนรากมันก็แก้ผอมแห้งแรงน้อย
สำหรับสตรีที่อยู่ไฟไม่ได้หลังคลอดบุตรเนี่ย

ผลก็ให้เอามาตำผสมกับน้ำ
ทาแก้พวกเม็ดผดผื่นคันประโยชน์เยอะเลย

ราคาตอนนี้ครับอยู่ที่ถุงละยี่สิบบาท

ภาคใต้นะครับชื่อว่านมควายนะครับ
นมควายเออมันเป็นจุกเหมือนเหมือนนมควายนี่นะ ใช่ใช่
ภาคเหนือเชียงใหม่เรียกว่านมแมวป่านะครับ
หรือว่าเรียกว่าบุหงาใหญ่นะครับ
ถ้าอีกภาคอีสานอีกมุมหนึ่งเรียกว่าหำลิง นะครับ

ติงตาง พีพวนนะครับที่อุดรธานี

ก็อย่างที่บอกนะครับคุณน้ำแข็งว่าเป็นสมุนไพรนะฮะ

ใช่ครับ ใช่ นะฮะหน้าร้อนหน้าหนาวก็จะไม่มี

ใครอยากไปต้องไปที่ทางไปรัตนบุรีที่สุรินทร์ใช่ไหม

โอ้โหนี่ผลถ้าผมมีโอกาสเข้าป่าแบบนี้นะครับ